วอเล็กบอลหญิงกันต่อนะครับหลังจากเสร็จศึกคัดโอลิมปิกที่โปแลนด์นะครับ
เราก็จบอันดับสามของกลุ่มได้นะครับถึงแม้ว่าจะพลาดเป้าตรงนี้ไปนะครับ
แต่ร่างกายถือว่าดีต่อเนื่องความมั่นใจก็เต็มเปี่ยมด้วยจากการชนะในรายการคัดโอลิมปิกมา
เดินทางกลับมาจากโปแลนด์นะครับพักเพียงแค่วันเดียวแล้วก็เดินทางต่อไปที่จีนเลยนะครับ
โดยทางโค้ดด่วนคุณตนัยศรีวัชระเมธากุลนักผู้สอนนะครับ
ก็บอกว่าก่อนที่นักกีฬาเดินทางไปเนี่ย
ถ้าเช็คร่างกายกันแล้วเนี่ยก็ทุกคนเนี่ย
อย่างแรกเลยต้องดูเรื่องการฟื้นฟูร่างกายก่อน
ก็พยายามให้ทุกคนกินอิ่มนอนหลับนะครับ

ครั้งนี้ก็หวังว่าต้องมีเหรียญติดไม้ติดมือให้ได้

ต้องมาปรับสภาพร่างกายที่จีนนะครับ
ไปทีละเกมก่อนทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับ
ก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแน่นะครับ

กำลังสำคัญที่ช่วยซ้อมแล้วก็ช่วยทีมชาติไทย
มาตลอดในหลายยุคหลายสมัยนะครับ

ทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจหน้าที่ตรงนี้ว่า
ต้องไปสิบสองคนแต่ว่าสิบสองคนเนี่ย
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วคือก็ต้องทำให้เต็มที่
เพื่อคนที่ไม่ได้ไปด้วยค่ะ
เป้าหมายครั้งนี้ก็หวังเหรียญนะคะ

แล้วก็จะเอาเหรียญมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็เน้นย้ำว่าวอลเลย์บอลสาวไทยมี สอง นัดในรอบแรกก่อนนะครับ หนึ่ง ตุลาคมบ่ายโมงครึ่งนะครับ เจอกับชลิสไทเป แล้วก็ สอง ตุลาคมนะครับ เวลาเดียวกันเจอกับทีมชาติมองโกเลียครับ